จากว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วกันมาต่อกันที่สองแม่โอ้โหสวยสับออกงานรับทรัพย์กันเลยนะคะ
สำหรับแม่เป้ยปานวาดและแม่เนยโชติกาโอ้โหเจอกี่ทีกี่ทีก็สวย
ไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกสองกันอะมากันที่แม่เป้ยปานวาดกันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
สวยมากค่ะลูกชายเขาน้องโปรดสิบขวบแล้วส่วนลูกสาวยายปาลินสี่ขวบกว่าคุณผู้ชม
คือทั้งสองคนนี้นะก็เฮฮาตามภาษา ใช่แล้วค่ะ โหลดหล่อมากเลยอะ
นี่พี่โปรดเนี่ยเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องออกแนวโอป้าละมุนละไม ค่ะ
ส่วนปาลินเนี่ยก็แก่นแก้วตามภาษาน้องสาวเนาะแล้วชีเป็นคนชอบกินคือชอบกินเป็นชีวิตจิตใจเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้น้ำหนักเกินเกณฑ์นะคือก็พยายามคุมไว้

ส่วนประเด็นร้อนประเด็นดราม่าที่มีข่าวในวงการแบบเรื่องครอบครัวแตกแยกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีมา เยอะเนาะ โอ้ เยอะช่วง นี้เนาะ
เป้ยเองก็บอกว่าไม่ขอออกความคิดเห็นก็แล้วกัน ค่ะ
คือเคารพความคิดของแต่ละครอบครัวเพราะอะไร
ตัวเองเนี่ยเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
คือต้องชั่งน้ำหนักให้ดีทั้งข้อดีข้อเสียหลายมุม
และไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสิน
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้แม่เป้ยบอกว่า
ขออยู่กับปัจจุบันที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นค่ะ

มีกระดาษทิชชู่ไหมคะ?
เคารพความคิดเห็นของแต่ละครอบครัวของแต่ละคู่นะ
พอเราเห็นข่าวของแต่ละคู่เนี่ยเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจ
เพราะเราเรียกว่าเราก็เคยผ่านจุดนั้นไปแล้ว

จะแบบเหมือนจะค่อนข้างจะแบบถอยตัวเองออกมาก่อน
สักระยะหนึ่งให้ใจเย็นแล้วก็คิดเป็นสเต็ปสเต็ปไป

น้ำตาพังพลูกินอะไรไม่ได้ทุกอย่างเจ็บปวดหัวใจ
มีคำถามหมื่นคำถามเข้ามามากมายนู่นนี่นั่น
เสียใจให้ที่สุดแล้วก็ค่อยใจเย็นแล้วก็ค่อยคิด

ติใหม่ว่ายังไงยังไงอันนี้เฉพาะครอบครัวเป้ยนะ
ไม่ได้แนะนำใครนะคะ

ที่ฟังแล้วก็คือได้ข้อคิดในการใช้ชีวิตกับครอบครัวเลยนะ
เป็นคุณแม่เนี่ยต้องสตรองจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งแม่คนนี้บอกเลยใครก็อิจฉาอยากเป็นแม่เนยโชติกา
คือต้องบอกว่าที่อิจฉาเนี่ยเพราะอะไร
ลูกน่ารักถึงสองคนน้องอาคินกับน้องละลินที่ตอนนี้กำลังโตเนอะ
อยู่ในวัยเรียนรู้ทั้งคู่ลูกชายเนี่ยเขาเป็นสายนิ่ง โอป้ามากเลย
โอป้ามากแล้วก็เป็นแบบว่าบุคลิกนิ่งคล้ายกับคุณพ่อ
ลูกสาวนี่เข้าทางคุณแม่ค่ะรักสวยรักงามนะ
บางทีก็แบบแอบเอาลิปสติกแม่มาทา นักรีวิว
ถูกต้องค่ะงานในวงการตอนนี้นี่เจาะคิวรอแล้วนะจ๊ะ
พอถามเรื่องเคล็ดลับการดูแลครอบครัวของแม่เนยแม่เนยบอกว่า
สิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย อืม
แค่คนหนึ่งร้อนคนหนึ่งต้องเย็นส่วนเรื่องใหญ่ก็
จุกจิกของผู้หญิงเนี่ยคือสามีเขาไม่ค่อยที่จะบ่น
ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วคือเข้าใจในพื้นฐานของกันและกัน
และที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องที่ไม่สบายใจเลยใช้ชีวิตแบบปกติ
และแม่เนยบอกขำว่าปกติจนราบเรียบเกินแม่ว่าอย่างนี้
แต่ก็โอเคดีแล้วแหละก่อนจะประกาศขำว่า
ถ้ามีนอกลู่นอกทางโดนหั่นแน่อุ้ยหั่นอะไรอะ
ไปฟังสิ ไม่มีเลยเพราะว่าเนยบอกเลยว่าถ้ามีอะ
เป็นคนที่รับไม่ได้อยู่แล้ว หันเลยนะ หันเลยนะ เออ ตัดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
โดนหั่นทุกอย่างเลยนะอะไรอย่างนี้

เป็นคนชัดเจนค่ะแล้วก็เป็นคนที่เราทำงานเองเราดูแลตัวเองได้
เราแบบค่อนข้างโอเคกับตัวเองอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาก็เขาก็รู้สไตล์เราอยู่ตั้งแต่เราคบกันใหม่อยู่แล้วค่ะ
เราอยู่ไปเรื่อยแล้วชีวิตมัน
สุดท้ายแล้วมันต้องการแค่ความสุขและความสบายใจค่ะ
ง่ายค่ะสบายแล้วค่อนข้างจะแบบฟังเราเยอะหน่อย

ใช่คือจริงการฟังเป็นสิ่งที่ดีใช่

ที่สำคัญคือสามีให้เกียรติภรรยา

ทั้งต่อหน้าและรับหลังทุกอย่างเรียบร้อย